มาดูความคืบหน้าค่ะกรณีนางสาวปวีนาวัยสามสิบเอ็ดปีนะคะเป็นนักบัญชีสาว
เขาขับรถออกมาจากหอพักได้สักประมาณ ยี่สิบ เมตร แล้วก็ขับรถไปตกคลองที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากอะไร
รถยนต์ขัดข้องหรือเปล่าเช่นเบรกติดขัดคันเร่งค้างหรืออะไรหรือเปล่า
คนขับมีโรคประจำตัวไหมจนทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้จนขับรถตกคลองแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขาขับรถออกมาจากหอพักแค่ยี่สิบเมตรเองคุณผู้ชมแล้วก็ตกคลองแบบนี้ค่ะ
นางสาวปวีนานันใจศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะเป็นนักบัญชีสาวนะคะ
ขับรถตกคลองลงไปในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ที่กู้ภัยก็ช่วยกันยกรถขึ้นมานำตัวนางสาวปวีนาส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อให้แพทย์นิติเวชชนสูตรนะคะญาติก็มารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดลำพูน
พันธุ์ตำรวจเอกสมิทธิสารอดผู้กำกับการสภ.คูคตบอกว่า
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรอผลการชนะสูตรจากแพทย์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เพราะผู้เสียชีวิตอาจจะมีโรคประจำตัวรวมถึงต้องตรวจสอบรถยนต์คันเกิดเหตุ
ว่ามีความขัดข้องตรงส่วนไหนยังไงหรือเปล่า
สำหรับเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดค่ะร้านที่อยู่ริมถนนบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
เห็นเลยว่ารถคันนี้ขับมาบนถนนเรียบคลองสี่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็พุ่งลงคลองข้างทางไปเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรคูคศพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถคันนี้นะคะ
รถสีน้ำเงินตกลงไปในคลองสภาพก็หงายท้อง ครับ
บนฝั่งพบศพนางสาวปวีนาเพื่อนที่ทำงานบริษัทเดียวกันมายืนดูด้วยความโศกเศร้า
กู้ภัยก็กู้ซากรถขึ้นมาจากในคลองให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจสอบ
เพื่อความชัดเจนของเหตุการณ์นี้เรามีภาพกราฟิกค่ะคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะว่าขับรถออกมายังไงตกคลองในลักษณะไหนนะคะ
ก็เป็นกราฟิกตามคำให้การของชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
เนี่ยค่ะนางสาวปวีนาขับรถออกมาจากหอพักห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงยี่สิบเมตรคุณผู้ชม
อยู่บนถนนถนนเป็นสองเลนสวนกันเธอก็ขับรถแล้วก็เบี่ยงไปยังเลนฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
แล้วอยู่ดีก็พุ่งลงคลองไปเลยแบบนี้ค่ะ
มีรถของพลเมืองดีที่ขับตามมานะคะเขารีบจอดชิดซ้าย
วิ่งกระโดดลงไปช่วยแต่พบว่ารถเนี่ยจมน้ำ
แล้วก็พยายามจะดันรถให้ตะแคงรถมันหงายท้องอยู่
พยายามจะทุบกระจกรถเข้าไปช่วย
พลเมืองดีพยายามจะช่วยแบบนี้แต่ไม่ทัน
แต่กล้องวงจรปิดบนถนนก็เห็นชัดเจนแล้วครับว่า
ผู้ตายเนี่ยขับรถออกมาเนี่ยครับ ค่ะเห็นไหมฮะภาพนี้แล้วก็เอ็นไปเอ็นไปเรื่อยๆอย่าง ไปฝั่งตรงข้ามเลยอะ
แล้วก็ตกไปแบบนี้ ใช่ มันเป็นคลองพอดี โชคร้ายจริงนะครับ